คุณผู้ชมคะไปตามความคืบหน้ากับเรื่องใหญ่เรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
หลังจากที่มีภาพปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลนะคะบางเลน
แล้วปรากฏว่าเขาก็ไปส่องส่องส่องส่องดู จน กระทั่งนำไปสู่การขโมยเด็กทารกอายุสอง วันออกมาเอาใส่กระเป๋า อืมค่ะ ครับ
แม้ว่าน้องเนี่ยตอนนี้จะกลับสู่อ้อมอกของแม่แล้วรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ร่างกายค่อนข้างบอบช้ำแล้วก็ติดเชื้อด้วยนะคะ
ล่าสุดคือเราก็ต้องไปดูกันหน่อยกับในนันคนนี้
เพราะถูกนำไปเชื่อมโยงกับคดีของน้องต่อเต่าวัยแปดเดือนที่เป็นข่าวดังไปก่อนหน้า
เพราะบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย
ทีนี้วันนี้คุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยนำตัวในนันค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ออกมาจากห้องสอบสวนเนี่ยก็จะเห็นว่าแม่ในนั้นมานะคะ
เข้ามาเยี่ยมลูกชายโผล่เข้ากอดแล้วร้องไห้

แล้วก็บอกลูกว่าเออที่แม่มาช้าเพราะแม่ต้องส่งหลานไปโรงเรียนนะ
แล้วนายนันก็ร้องไห้ร้องไห้ไปก็ขอโทษแม่ไปด้วยนะคะ

ผู้สื่อข่าวเราพยายามเนี่ยเอาไมค์ไปเจาะสัมภาษณ์แล้วถามนันว่า
นั่น มันมีเรื่องของเงินเนี่ยแสนกว่าบาท หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
ที่ตำรวจบอกว่ามีการตรวจสอบบัญชีแล้วของนายนัน
แล้วมันมีการโอนเงินเข้าบัญชี
เงินจำนวนนี้นันได้มาจากไหน
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่มีเงินจำนวนนี้อยู่ในบัญชีของเขานะคะ
เขายืนยันแล้วถ้าเกิดว่ามีจริงให้ตำรวจไปถอนออกมาดูเลย
เจ้าตัวยืนยันด้วยนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งลักเด็กแต่อย่างใด
และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเด็กชายวัยแปดเดือนน้องต่อเต่า
ส่วนเรื่องเงินสดสองล้านที่มีการพูดถึงว่า
เขาเอาไปลงทุนจดทะเบียนเปิดบริษัทจำหน่ายกล่องกระดาษ
ยอมรับผมเปิดบริษัทจริง
แต่เงินที่ผมเอามาลงทุนเนี่ยมันเป็นเงินจากการทำงานเป็นเซลล์
แล้วตอนนี้บริษัทปิดไปแล้วเพราะบริษัทถูกโกงค่ะ
ไปฟังเสียงในนันหน่อยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ขอถามเรื่องเงินสองล้านหน่อยค่ะที่เขาบอกว่าไป มีจริงไหมเขาบอกสองล้าน ขายกล่องขายกระดาษอะไรอย่างเงี้ยมีมี ไม่มีเงินเข้าเลย ไม่มี อันนั้นมีจริงที่เขาถูกต้องตามกฎหมาย ให้สืบให้ได้ด้วย พี่ให้สืบหมดเลยนะบัญชี ครับ เขาบอกว่าเขาจะตรวจบัญชีวันนี้กังวลไหมฮะ ไม่เคยกังวลเลยชอบด้วย พี่นันทำไมเปิดบัญชีเยอะจังเลย พี่มันเป็นเงินกองทุนที่พี่รอที่ว่าจะเงินกองทุนจากแบงค์เข้ามา
เนี่ยค่ะเจ้าตัวก็พูดว่าไอ้เรื่องที่บอกว่ามันเป็นเงินกองทุนอะไรจากแบงค์เข้ามา
เพราะว่าเขารับเงินไม่เป็นมันก็เลยต้องมีหลายอันอันนี้
ดิฉันฟังแล้วยังงงอยู่ซึ่งตำรวจเองก็ยังไม่เข้าใจ
แต่เดี๋ยวเชื่อว่าตำรวจน่าจะตรวจสอบเพิ่มเติมได้
เงินในบัญชีมันไม่ยากหรอกคุณก๊อฟคุณน้ำแข็ง
ในการตรวจสอบเส้นทางบัญชีต่างว่าเงินโอนมาจากที่ใดอย่างไรบ้าง

ทีนี้ตอนที่นาทีที่รถคุมขังเนี่ยเขาอยู่บนรถนะคะ
เคลื่อนออกจากโรงพักไปแม่ของนายนันค่ะ
ร้องไห้จนเป็นลมล้มฟุบไปเลย
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปประคองแล้วอุ้มเข้าไปในโรงพักนะคะ
ก่อนหน้านี้ถามแม่ว่าแม่แม่รู้เรื่องไหม
เรื่องเงินต่างนานาของลูกชาย
แล้วทำไมลูกถึงมีบัญชีธนาคารเยอะจังเลย
ลูกบอกแม่ว่าเปิดไว้เพื่อรับเงินปันผลจากกองทุน

แม่พูดนะเชื่อนะว่านันน่าจะเพอร์เจอร์ไปเอง
ยืนยันว่าลูกตกงานไม่มีเงินมาใช้นานแล้ว
บางครั้งยังต้องไปขอเงินน้องสาวใช้ครั้งละห้าร้อยบาทก็มี
ไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องต่อเต่าไปวัยแปดเดือนแน่นอน
แล้วก็อยากให้สื่อเสนอด้วยข้อเท็จจริง
เพราะมันมีบางอย่างบางประเด็นที่ไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วอาจจะทำให้ครอบครัวเสียหายได้
ฝากถึงเพื่อนบ้านที่บอกว่าเห็นว่าลูกชายคือนันเนี่ย
อุ้มน้องต่อเต่าไป เอาหลักฐานมาเปิดเผยได้เลย ครับ
ถ้าไม่มีแม่บอกเลยนะแม่จะฟ้องกลับค่ะ
แม่มาที่ครึ่งทางตำรวจเขาก็ตามแม่มา
ถามลูกสาวลูกสาวบอกว่าใส่รถเก่งสีดำจะมาคืน แล้วแล้วทีนี้
ออกข่าวไปเนี่ยแม่เสียหาย ครอบครัวแม่เสียหายแล้วแม่จะมองหน้าสังคมเขาได้ยังไงในเมื่อ
ในเมื่อคดีน้องต่อมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย
นี่ค่ะคือแม่ก็ร้องไห้ไปแล้วแม่ก็พูดว่าแม่บอกเลยนะ
ยืนยันว่าลูกไม่ได้เกี่ยวข้องโอเคลูกอาจจะทำผิดในคดีนี้
ที่ไปขโมยเด็กทารกอายุสองวันมาแต่เรื่องตอนน้องต่อเนี่ย
อายุแปดเดือนอย่าเอาไปโยงและถ้าใครเอาไปโยงเสนอข่าวไม่เป็นจริงอะ
แม่บอกแม่จะฟ้องนะทีนี้คุณผู้ชมคะความคืบหน้านิดหนึ่งนะคะ
ทางด้านของบิ๊กโจ๊กนะคะท่านก็เดินทางไปที่สภ.บางเลนด้วย
จริงไปตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าไปติดตามความคืบหน้าในคดีนี้
ไปหาความเชื่อมโยงหลังจากที่มีข่าวออกมาบอกว่าบ้านของนันเนี่ย
ก็คืออยู่ตรงข้ามกับบ้านของน้องต่อเต่าก็มีการไปตรวจสอบเช็คข้อมูล
โทรศัพท์มือถือด้วยอย่างที่บอกว่าก็นำเสนอกันไปแล้วว่า
โทรศัพท์มือถือของนายนันเนี่ยมีภาพของเด็กเป็นจำนวนมาก

อันนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้ละเอียดแน่นอนและ เชื่อว่าน่าจะรู้เรื่องนี้เนี่ยน่าจะเร็วๆนี้แน่นอนค่ะค่ะ เนี่ยถึง แม้ว่าตัวในนั้นเองเขาจะบอกว่าภาพเด็กพวกนั้นนะเออคือเขาชอบเขาเซฟเก็บเอาไว้ก็ตามรักเด็กก็ตามนะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจ ครับ รักเด็ก